สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐ สวัสดีค่ะ
รายการที่แซ่บทุกสิ่งและรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงนะคะ
วันนี้เจอกับขวัญและใบตองค่ะพร้อมกับข่าวบันเทิงที่แซ่บทุกสิ่ง
แล้วก็รู้จริงทุกเรื่องบันเทิงอย่างแน่นอน อย่ารอช้าดีกว่าค่ะ
เริ่มค่ะเริ่มเริ่มดีกว่าสำหรับตัวแม่คนนี้ทุกวงการจริง
อ้ำพัชราภาหลายคนบอกเลยว่าคงต้องกินแห้วซะแล้วนะคะ
หวังว่าจะให้อ้ำกับแอมมาคืนดีกันค่ะแต่ว่า
อภิโถอภิถัง นี่ไงกะละมังตั้งเด
ตัวเธอก็ไม่โอเคเฮ้ยเราก็ไม่ใช่
จะบอกว่าภาพล่าสุดค่ะมีคนเห็นอ้ำพัชราภากับหนุ่มปริศนาคนนึง
คนนั้นจะเป็นใครไปชมกันเลยค่ะ
แม้อยากรู้อยากเห็นเหลือเกินคนเรา
ใครที่ลุ้นกันมานานให้คู่ของนางเอกสาวตัวแม่อ้ำพัชราภากับไฮโซแอมพิธาน
หวนกลับมาหวานฉ่ำปอดกันอีกครั้ง
ดูท่าจะต้องสดแห้วกันซะแล้วล่ะค่ะ
นั่งอยู่ภายในรถหรูของตัวเองที่จอดอยู่บริเวณลานจอดรถ

แต่ที่ชวนให้ฮือฮาก็เห็นจะเป็นชายหนุ่มหน้าตีที่อยู่ในเฟรม
ซึ่งจากข่าวระบุว่าสาวอ้ำกับหนุ่มปริศนาคนนี้นัดดูหนังกัน

โดยฝ่ายชายได้เดินมาส่งถึงที่รถ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงจะยังฟันเฟิร์มสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ได้
แท้จริงจะเป็นแค่เพื่อนคนรู้จักหรือมีอะไรในกอไผ่หรือไม่
ต้องรอฟังจากปากสาวอ้ำอย่างเดียวค่ะ

ชาวเน็ตพากันสืบค้นประวัติของหนุ่มหล่อหน้าตีคนนี้เป็นที่เรียบร้อย
พบชื่อเสียงเรียงนามว่าฟลุ๊กวรวุฒิอัจฉริยะศรีพงศ์

ทำธุรกิจผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายอัญมณีชั้นนำของเมืองไทย
อย่างไรก็ตามยังมีแฟนคลับบางส่วน
ลุ้นอยากจะให้ซุปตาสาวกับหวานใจคนดีคนเดิม
อย่างแอมพิธานรีเทิร์นมาคืนดีกัน
เพราะทันทีที่ได้ข่าวเรื่องว่าที่แฟนหนุ่มคนใหม่
ถึงกลับไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของหนุ่มแอม

โดยภาพล่าสุดคือรูปคู่กับสาวอ้ำ
โพสต์เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมปีที่แล้ว
ซึ่งเหล่าแฟนคลับส่วนหนึ่งแสดงความเสียดาย

ขณะที่อีกส่วนส่งเสียงเชียร์ให้หนุ่มแอม
เดินหน้าง้อทำคะแนนกับสาวอ้ำ
เพราะอยากเห็นทั้งคู่กลับมารักกันเหมือนอย่างเดิมค่ะ
โอ้ยบอกเลยก็มีหลายคอมเมนต์นะคะ
อยากจะให้กลับมาคืนดีกับหนุ่มแอมค่ะ
แต่ว่าดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แล้ว
แต่ว่าต้องรอตัวแม่มาตอบเองนะคะ
ว่าชายหนุ่มปริศนาคนนั้นคือใครค่ะ
เดี๋ยวต้องรอเชื่อว่าเดี๋ยวคุณอ้ำก็ออกมาชี้แจงแหละ
หลายคนสงสัยแต่ว่าโอ๊ยชาวเน็ตเดี๋ยวนี้ตามสืบตามค้นนะจ๊ะ
ฉันเนี่ยน่ากลัวจริงเลยปาปารัสซี่ปาปารัสซี่นะคะ